มาต่อกันที่เทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ทางภาคเหนือกันบ้างดีกว่านะคะ
พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปสัมผัสกับอากาศหนาว

คุณผู้ชมคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนะคะ

ที่นี่กำลังจะเปิดฉากคอนเสิร์ตนะคะ
ครั้งที่ ห้า กว่าพื้นที่บน แปดพันเจ็ดร้อย ไร่ที่ไร่สิงห์ปาร์คแห่งนี้
กำลังจะเป็นเทศกาลดนตรีที่รวมเอาศิลปินนักร้องชื่อดังมากมายมารวมไว้ในงานนี้กว่า เจ็ดสิบ ชีวิตเลยนะคะ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังดิฉันนี้ คือภาพการเตรียมงาน
ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ทยอยเดินทางเข้ามาในงานกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะจะถือเป็นการเปิดฉากครั้งแรกศิลปินที่คุณผู้ชมจะได้พบนั้นนะคะ
จะเป็นศิลปินแนวเพลงเพื่อชีวิตระดับตำนาน เรียกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ
ซึ่งงานนะคะจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมและที่สำคัญเข้าชมฟรีนะคะ
นอกจากภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตที่คุณผู้ชมจะได้เห็นแล้ว
มีทั้งนิทัศกาลสิงห์อาสารวมไปถึงถนนศิลปะ
ที่นี่จะรวมไว้เป็นที่เดียวให้คุณผู้ชมและนักท่องเที่ยวได้เข้า
เที่ยวชมเรียกว่าเสพทั้งงานดนตรี เสพทั้งของอร่อย แล้วก็เสพงานศิลป์ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะดูบรรยากาศได้พร้อมกันนะคะในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
ต้องบอกว่าเขามีบรรยากาศที่ดีมากจริงแล้วจัดขึ้นมาห้าปีแล้ว
จากจะได้เพลิดเพลินกับดนตรีแล้วก็ยังมีอาหารอร่อยให้ได้ชิมกันด้วย